สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบคำถามคุณน้ำแข็งได้เลยว่า
คำถามข้อใหญ่ของการเมืองไทย ของประเทศไทยอยู่ตรงนี้
ถามว่าประเทศไทยจะไปยังไงต่อครับ นี่คือคำถามที่ผมคิดว่า
คนน่าจะอยากรู้มากที่สุด หลังจากการโหวต เมื่อวานผ่านไป
และคุณพิธาไม่ผ่าน นั่นคำถามข้อใหญ่
แต่คำถามข้อย่อยคือ ถ้ามีการโหวตรอบสอง
คุณพิธาจะผ่านได้ไหม จะได้เสียงสวเพิ่มขึ้น พอไหม
เพราะเมื่อวานเนี่ยสสโหวตให้แค่สิบสามคน
เอาขอเอาชื่อขึ้นให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยสิบสามคนเมื่อวานนี้
นายไกรสิทธิ์ตันติสิริน
พันตำรวจเอกจรูลวิทย์ภูมิมา

นายชากีพิทักษ์คุมพล
พลตำรวจโทนัทธวัฒน์รอดบางอย่าง
นายพิสารมนวพัฒน์ เจ็ด

ผมอ่านไม่ผิดนะครับคุณวัญชัยสอนสิริจริงครับ
วุฒิพันธ์วิชัยรัฐสิบเอ็ด
สุรเดชจิรัตเจริญ
คุณหมออำพลจินดาวัฒน์และ สิบ
คุณประภาษีสุรฉันทบุตร
สวที่ไม่โหวตให้สวที่ไม่เข้าร่วมประชุม
คนจะกลับมาโหวตให้ไหม
เมื่อวานนี้ไม่อยู่ในที่ประชุมสิบสามคน
หรือสวที่ลงมติ ไม่โหวตให้เมื่อวาน
แล้วรอบสองจะเปลี่ยนใจกลับมาโหวตให้เหรอ

ถ้าตอบตามเนื้อผ้าต้องตอบว่ามันยากครับ

แล้วถ้าดูผลโหวตเมื่อวาน
โหวตรอบสอง ต้องได้สวตั้งห้าสิบเอ็ดคน
จะไปเอามาจากไหนครับห้าสิบเอ็ดคน
โดยสถานการณ์ที่เห็นตัวเลขกันอยู่
แล้วถ้าโหวตรอบสองไม่ผ่านอีก
แล้วตัวเลขที่โหวตได้มันไม่ได้เป็นพัฒนาการที่ดีขึ้น
คือตัวเลขไม่ขยับขึ้น

หรือน้อยลงกว่าเมื่อวาน
ก็แปลว่าจะไม่มีการโหวตรอบสามไม่มีการโหวตรอบสี่แน่นอน

คำตอบที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือ
มีการสลับ สลับไพ่กันใหม่
คุณพิธาถอยลงมาแต่ยังอยู่ในฐานะพักร่วมรัฐบาล
แล้วพรรคร่วมก็ ส่งแคนดิเดตของเพื่อไทย ให้รัฐสภาโหวต

สวจะโหวตให้เพียงพอที่จะเป็นนายกได้ไหม
หรือโหวตให้ได้มากกว่า ที่คุณพิธาได้รับเสียงโหวตเมื่อวานไหม
อันนี้เป็นประเด็นที่ต้องลุ้นกันต่อ
แล้วถ้าโหวตแล้วโหวตอีกคุณเศรษฐาก็ไม่ผ่านแล้วยังไงต่อ
นี่ ต้องถามข้ามช็อตไปว่า แล้วยังไงก่อ
คำตอบก็คือหนีไม่พ้นที่เกมการเมืองมันจะไหลไปสู่ฉากทัศน์ใหม่
ฉากทัศน์ของการผสมพันธุ์ข้ามขั้วครับ
ถึงจุดนั้น ก้าวไกลเขาก็ไม่เอาด้วย เขาก็ต้องถอยออกมาฝ่ายค้าน
อาจจะได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ถ้าสมมุติว่า เสนอโหวตคุณพิธาคุณเศรษฐาสวไม่ผ่าน
แต่ถ้าเสนอพลเอกประวิตร แล้วสวผ่านให้ ฉะนั้นฉากทัศน์ที่เราคิดไม่ถึง มันก็เกิดขึ้นมาได้
อย่าลืมนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เป็นนายกรัฐมนตรี
ทั้งทั้งที่พรรคกิจสังคมที่ท่านเป็นหัวหน้าพรรคอยู่มีเสียงแค่สิบแปดเสียง
พรรคทำสังคมมากที่สุด ที่พลเอกที่คุณทวิชกลิ่นประทุม เป็นหัวหน้าพรรค ก็ต้องมายอม
ยอมกลายเป็นพรรคร่วมให้พรรคสิบแปดเสียงเป็นนายกถึงแม้จะอยู่ได้ไม่นาน
แต่มันเคยเกิดปรากฏการณ์มาแล้ว นี่ให้ย้ำเตือนไว้ ทีนี้ ในเมื่อรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
ออกแบบไว้อย่างนี้ ออกแบบไว้ในบทเฉพาะการให้สวมีอำนาจเลือกนายกได้ มีอำนาจชี้ขาดคนที่เป็นนายกได้
เห็นแล้วยังล่ะ ไอ้ที่ผมบอกว่า ต้นไม้พิษ มันก็ทำให้มีผลไม้พิษ
ทีนี้ฉากทัศน์ต่อมาอีก ถามว่าถ้าสมมุติฐานที่ว่านี้มันไหลไปสู่จุดนั้นจริง
บรรยากาศการเมืองจะเป็นยังไงต่อ มันจะเป็นยังไงต่อ จะเรียกแขกเรียกคนลงถนนกันอีกรอบหนึ่งไหม
คำถามนี้ มันจะล่องลอยอยู่ในความรู้สึกของคนอีกเยอะครับ
เพราะมันเคยเกิดเรื่องแบบนี้มาแล้ว
ผมถึงย้ำเหมือนที่เคยบอกว่า
นี่คือความพิลึกพิลั่นของรัฐมนูลฉบับปี สองพัน
ที่เขียนขึ้นมา ประสงค์จะให้ คนที่มีอำนาจ ได้สืบอำนาจต่อ
เพื่อจะอ้างว่าเพื่อจะไปทำภารกิจ
ให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติให้เป็นไปตามแผนปฏิรูปประเทศ
ฉะนั้นเพื่อให้มีความมั่นใจว่าจะอยู่ในตำแหน่งได้ต่อ
ก็เขียนให้สวที่ตั้งมาเนี่ย
ร่วมมาโหวต นายกรัฐมนตรีได้

ฝั่งตรงกันข้ามยังไงก็เสียเปรียบ
นี่ มันเป็นเรื่องรัฐประหลาด

แล้วเรื่องการเมืองที่เกิดขึ้นในบ้านเราเมื่อวาน
มันไม่ได้อยู่เฉพาะเมืองไทย
ลองพลิกพลิกไปดูโพสต์
ดูข่าวต่างประเทศสิครับ
มีหลายประเทศจับตามองความเคลื่อนไหว
ในการโหวตนายกรัฐมนตรีในสภา
แล้วเขาก็ตั้งคำถามแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ทำไมคนที่มาจากการแต่งตั้ง
จึงมีอำนาจเหนือกว่าคนที่มาจากการเลือกตั้ง
ประชาชนเป็นคนเลือก
สวเป็นคนตัดสินใจ
แล้วพอไปดูในแวดวงศิลปินนักร้องดารา

แล้วให้ประชาชนเสียเวลาไปเลือกให้ยุ่งยากทำไม

ฉะนั้นสถานการณ์ถึงวันนี้ก็ต้องรอดูว่า
ฉากทัศน์การเมืองมันจะไปอย่างไงต่อ
แต่ว่าที่น่าฟังน่าสงสารและน่าเห็นใจคือคนในภาคส่วนธุรกิจครับ
เขาวิงวอนมาเป็นเดือนแล้ว
เขาบอกว่าสถานการณ์เป็นยังไง

ภาวะเศรษฐกิจเจ๊งห้าแสนล้าน
ถ้าชุมนุมยืดเยื้อรุนแรง
เป็นหัวข่าวอย่างนี้มานานแล้ว

แต่คนในภาคส่วนการเมืองฟังไม่เข้าหู
ฟังไม่เข้าหูเพราะว่าหูอื้อ
อยู่กับเรื่องของการ ต้องการรักษาอำนาจ

ปิดท้ายเอาผมสรุปให้ดูตัวเลขอีกทีนึงว่า
เมื่อวานนี้ที่โหวตกันเนี่ย

นี่เป็นข่าว อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เยอะเมื่อเช้า
แต่ผมสะดุดตรงนี้
มีตัวเลขที่ควรจะบันทึกไว้
สวลาประชุมสี่สิบสามคนครับ
ลาประชุมในวันที่มีการโหวตเรื่องสำคัญที่สุดของประเทศ
แต่ว่า คนที่เป็นสวลาประชุมไปสี่สิบสามคน

เขาอุตส่าห์เขียนรัฐมนูล ไว้ให้พวกคุณเนี่ย
มีบทบาทสำคัญในการเลือกนายก
เขียนรัฐมนูลให้คุณเป็นฝ่ายชี้เป็นชี้ตาย
เขาอุตส่าห์เขียนรัฐมนูลให้อำนาจไว้ถึงแค่นี้
พอมาถึงวัน ไม่มาประชุม อนาจใจครับ